ไปดูคลิปคลิปนี้ที่โลกโซเชียลเขาแห่กันถล่มด่ายับเยินเลยนะคะ
คือเราเห็นหลายต่อหลายครั้งแล้วกับมอเตอร์ไซค์ที่ขี่บนทางเท้า
จะเป็นพี่วินก็ดีหรือเป็นมอเตอร์ไซค์ธรรมดาที่คนขี่ก็ดี

มันผิดกฎหมายและหนึ่งคำว่าทางเท้ามันชัดเจนอยู่แล้วว่าใช้เท้าเดินนะคะ
ทีนี้ปรากฏว่าที่คลิปนี้เนี่ยมันเป็นที่วิภาควิจารณ์กันมากเพราะว่า
คุณผู้ชมดูนะมีคุณลุงที่ใส่เสื้อสีฟ้าเขายืนรอรถเมย์อยู่ใช่ไหมคะ
เขาก็ยืนรอรถเมล์ตามปกติแล้วข้างหลังคุณผู้ชมดูมีมอเตอร์ไซค์มาคันนึงนะเป็นผู้ชายขี่กันมาสองคนเหมือนเนี่ยขี่มาแล้วยุงลุงยืนขวางอะก็เลยบีบแตรใส่ ลุงก็เลยถามว่านี่มันทางเท้าขออนุญาตนะคะมึงจะบีบแตรทำไม เท่านั้น อ่า
ล่ะคุณผู้ชมดูสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไป ลุงแกก็ยังยืนรอรถเมย์อยู่นะ นี่ฮะนี่ครับ ขี่มอเตอร์ไซค์กลับมาชนลุงเต็มๆเลยค่ะ
จิตใจทำด้วยอะไร แล้วก็ขี่หนีไปเลยโอ้โหเรื่องนี้คลิปนี้เนี่ยถูกโพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก จากผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งนะคะ
บอกว่าเป็นเรื่องของน้องชายเขาเราก็ติดต่อไปหาคุณลุงเสื้อฟ้าเนี่ยแหละค่ะ
ทราบชื่อก็คือนายสสวสุช่ำชองยนต์อายุห้าสิบหกปีเขาเล่าให้ฟังอย่างละเอียดเลยนะ
ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยหนึ่งกุมภาพันธ์ตอนนั้นเป็นเวลาบ่ายโมงครึ่ง
กำลังรอขึ้นรถเมย์ไปซื้อของอย่างที่ที่ฉันเล่าไปมอเตอร์ไซค์ขี่มาลุงแกยืนขวางทางอยู่
มอเตอร์ไซค์ก็บีบแต่ปีนลุงแกก็หันไปค้อนนิดนี่แหละว่าเอ๊ะก็นี่มันทางเท้ามึงจะบีบแตรทำไม
ลุงพูดแบบนี้แต่ลุงยืนยันบอกว่าพูดปกตินะไม่ได้ใส่อารมณ์ไม่ได้โมโหไม่ได้ตะคอก
คือในภาพลุงเขาก็ยืนนิ่งอะนะแต่ว่าหันไปพูดเฉยเบาอย่างนี้นะ
แล้วสักพักหนึ่งค่ะรถมอเตอร์ไซคันเดิม
ก็ขี่วนมาแล้วชนลุงอย่างแรงจนล้ม
นายสสวสุคนนี้เนี่ยสะโพกซ้ายได้รับบาดเจ็บด้วยนะ
เพราะว่าอายุอนามห้าสิบหกปีแล้วก็ครึ่งชีวิตแล้วเหมือนกันนะคะ

แล้วตำรวจติดต่อกลับมาบอกว่าอยากให้มาไกล่เกลี่ยกัน
คู่กรณีพร้อมยอมจ่าย ห้าพัน บาท เขาบอกเขาไม่รับ มันขอโทษผมแล้วเมื่อวาน เมื่อวานนี้เจอกับตำรวจตำรวจนั้นมาให้รับตังค์ผม ที่ผมพี่ผมบอกยังไงไม่ต้องรับโกรธโกรธโกรธตอนนี้มันวกกลับมาชนผม ผมบอกคุณสำนึกผิดซะมั่ง แหมเป็นเป็นใครโดนก็ก็น่าจะโกรธอยู่เหมือนกันนะคะ ทีนี้เนี่ยมีลูกเพจไทยรัฐอะค่ะเขาให้ข้อมูลมาแบบนี้คุณผู้ชม
ตำรวจสนนางเลิ้งท่านเก่งเรียกผู้เสียหายให้ยอมความด้วยเงินห้าพันบาท
จากผู้ขับรถชนกฎหมายไม่ได้อ่อนแต่ผู้ควบคุมกฎหมายอ่อนอะไรอ่อนก็ดูกันเอาแล้วกัน
คือเขาบอกว่ามีตำรวจยศนายพลเป็นคนมาเคลียร์เรื่องนี้ให้กับคู่กรณีให้จบที่เงิน ห้าพัน บาท
แล้วถามผู้เสียหายด้วยนะว่ายังไงรู้ไหมบอกว่าสายป่านยาวหรือเปล่าเราอะ
ถ้าไม่รับห้าพันบาทนี้ไม่ได้อะไรเลยนะ
คือคุณลุงแกเลยบอกว่าไม่เอาแล้วหลายคนที่มาคอมเมนต์นี้ทุกคนบอกเลยว่า
อย่ายอมความเนี่ยคดีอาญายอมความไม่ได้ แล้วก็เนี่ยด่าตำรวจก็เยอะเหมือนกันนะคะ
หลายคนเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันบอกว่าเอาโทษให้หนักเลย
อยากจะเรียกร้องว่าให้โดนเจตนาฆ่าด้วยซ้ำ
เพราะว่าตั้งใจขี่กลับมาชนยังไงก็ต้องเป็นไปตามกฎหมาย
ยังไงผู้กระทำความผิดก็ต้องได้รับโทษเพราะนี่มันทั้งเจตนาฆ่ามันทั้งไตรตรองไว้ก่อน
แม่ก็มันเป็นทางเท้าเป็นทางที่เราควรจะมีสิทธิ์ที่จะยืนจะเดินได้นะ

ตำรวจก็ต้องจริงจังกับเรื่องแบบนี้ด้วยแล้วกันนะครับคุณผู้ชม